เป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างสกลนครกับอุดรธานีนะครับทุกผู้ชมครับ
รถเก๋งคันสีส้มคันนี้นะครับมีผู้ชายคนหนึ่งขับมาที่โชว์รูมรถแห่งนี้
พกปืนมาด้วยอืมเพื่อจะมาง้อแฟนเก่าค่ะ
พนักงานเขาเห็นท่าไม่ดีเขาก็แจ้งตำรวจ
ตำรวจมาถึงพยายามระงับเหตุขับหนีแล้วก็ยิงใส่ตำรวจด้วย ใช่ค่ะ
สุดท้ายต้องไล่ไปครับจากสกลนครเนี่ยไปถึงเขตจังหวัดอุดรธานี
แล้วก็ถูกวิสามันเสียชีวิตคาที่
นี่ครับทุกผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเอ็ดโมงเช้าวันนี้นะครับ
ศูนย์วิทยุสพนหานจังหวัดอุดรธานี
ได้รับแจ้งจากทางสพสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
คันนี้ครับ ซึ่งมีนายจเด็ดนามสกุลสมสองอายุยี่สิบแปดปี
เป็นชาวอำเภอสว่างแดนดินสกลนครเป็นคนขับ
หลังจากที่นายจเดช ก่อนหน้านี้นะฮะก่อนจะขับหนีมาเนี่ย
เขาได้ใช้อาวุธปืนบุกไปที่บริษัทเป็นโชว์รูมรถยนต์แห่งหนึ่ง
ที่สว่างแดนดินนะครับ เอาปืนไปอารวาสชักปืนไปขู่ทุกคนในโชว์รูมรถ
เพราะว่าต้องการเคลียร์ปัญหาหัวใจกับผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ
ซึ่งเป็นแฟนเก่าของเขานะครับทุกคนเขาก็ต้องหนีตายกันแบบ
เจิดกระเจิงกันหมดอะชักปืนมาแบบอารวาสมาขู่
โอ้โหคนในโชว์รูมเขาก็กลัวกันหมดนะครับแล้วก็รีบโทรแจ้งตำรวจให้มา
ระงับเหตุ คนร้ายเนี่ยเห็นตำรวจมานะฮะเห็นท่าไม่ดี
ก็เลยวิ่งออกจากโชว์รูมไปขึ้นรถแล้วพยายามจะขับหนีออกจากพื้นที่นะครับ
ตำรวจไปบอกให้หยุดก็ไม่หยุด แล้วมีปืนด้วยไงตำรวจก็ต้องระมัดระวังนะฮะ
ก็นายจเดชก็ขับหนีไปนะครับจากพื้นที่สว่างแดนดินสกลนครเนี่ย
ขับเข้าไปในเขตที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะฮะ
เขาเป็นพื้นที่รอยต่อกันนะครับอ่าการหลบหนีของคนร้ายในครั้งนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับตำรวจของสพสว่างแดนดิน ก็ไปกันนะฮะ
สิบกว่านายนะครับใช้รถสี่คันขับรถไล่ติดตามคนร้าย
ไปอย่างกระชั้นชิดนะครับการไล่ล่าระหว่างตำรวจกับคนร้ายเนี่ย
ขับรถไล่บี้กันไปตลอด คือชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย
เหมือนในหนังเลย นะเหมือนในหนังเลยนะครับ
ไปตามถนนหลวงหมายเลขยี่สิบสองสกลนครอุดรธานีนะครับ
พอนายจเดช ขับรถไปถึงบริเวณใกล้สามแยกโรงงานน้ำตาล
อุดมในเขตอำเภอหนองหานนะฮะ ก็ได้จอดรถข้างทาง
ตำรวจที่ไล่ติดตามมาก็พยายามเข้าไปเพื่อจะเกลี้ยกล่อมให้มอบตัว
ว่านายจเด็ดกลับใช้ปืนที่มีอยู่ยิงใส่เจ้าหน้าที่หลายนัด จนตำรวจเนี่ยต้องวิ่งหลบหนีหาที่กำบังกันนะครับ จังหวะนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องยิงสวนใส่เข้าไปเพื่อป้องกันตัวนะครับ
ก็ยิงต่อสู้กันอยู่พักหนึ่งแล้วเสียงปืนจากฝั่งของนายจเดชเนี่ย
ก็เงียบหายไป พอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบพบว่านายจเด็ดถูกวิสามัน
เสียชีวิตอยู่ที่เบาะนั่งคนขับค่ะนี่ฮะหลังจากที่ตำรวจจัดการกับคนร้ายที่คลั่งนะ
โชว์รูมรถแล้วขับรถหนีมาเรื่อยสุดท้ายแล้วยิงต่อสู้กับตำรวจเนี่ยนะครับ
ทางตำรวจอุดรธานีเจ้าของท้องที่ก็ประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลหนองหา
แล้วก็พิสูจน์หลักฐานให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุมาชนะสูตรศพเบื้องต้นของผู้ตายด้วยนะครับ
ถ้ารถเนี่ยพบว่าก็มี ร่องรอยการถูกยิงพรุนทั้งคันนะฮะทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับ
ส่วนสภาพศพนายจเด็ด ถูกยิงเข้าไปหลายนัดตามร่างกายนะครับแล้วในรถมีปืนขนาดจุดสามแปดศูนย์
อยู่ที่ที่เก็บของประตูฝั่งคนขับ แล้วก็มีมีดด้วยนะฮะเป็นมีดยาวนะครับ
อยู่ข้างตัวตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
มีแมกกาซีนปืนอีกหนึ่งชุดนะฮะที่เจอในรถนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เก็บทุกอย่างเอาไว้เป็นหลักฐานแล้ว
หลังเกิดเหตุค่ะพลตำรวจรีพิศนุอุณหเสรี
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
ก็ไปตรวจสอบนะคะจุดที่มีการวิสามันคนร้าย
แล้วก็สอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากทางเจ้าหน้าที่
ที่ทำวิสามันเพื่อนำไปประกอบสำนวนคดี
อกจากนี้ก็มีการตรวจสอบปืนของตำรวจทุกนาย
เพื่อทำบันทึกไว้เป็นหลักฐานค่ะจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
นายจเดช อดีตเนี่ยเคยเป็นพนักงานของโชว์รูมรถยนต์
ที่เขาเข้าไปก่อเหตุคลั่งอะนะคะช่วงเช้าวันนี้เข้าไปก่อเหตุ
คือบุกเข้าไปที่โชว์รูมเลยไปเคลียร์ปัญหากับอดีตแฟนเก่า
แล้วก็เอาปืนไปด้วยเจ้าหน้าที่ในโชว์รูมเห็นท่าไม่ดี
ก็แจ้งตำรวจสพสว่างแดนดินให้มาระงับเหตุ
พอนายจเดชเห็นตำรวจมาก็พยายามจะขับรถหนีค่ะ
จนเกิดการไล่ล่ากันทำให้ตำรวจต้องวิสามันกลางถนนเลยนะคะ
อกจากนี้ค่ะตำรวจยังขยายผลพบว่าคนร้ายเพิ่งเลิกกับอดีตแฟนสาวได้ไม่นาน
แล้วก็ไปเปิดอู่ซ่อมรถเป็นของตัวเองพอออกจากงานมีปัญหาเครียด
เครียดเรื่องงานทั้งเรื่องแฟนบอกเลิก
อาจจะคุมสติไม่ได้แล้วก็ลงมือก่อเหตุนี้นะคะ
จากการตรวจสอบประวัติส่วนตัวของนายจเด็ด มีอาการป่วยทางจิตทางประสาทด้วยนะคะ
ก็ต้องรับยาอยู่เป็นประจำคดีนี้ผู้บังคับการของทางจังหวัดอุดรธานี
แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ

ก็โชคดีที่ในโชว์รูมรถที่แรกที่ไปอารวาสอยู่ตรงนั้น